องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
หลังจากโดนเจ้าไวรัสชนิดนี้ทำพิษไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
รวมถึงในประเทศไทยเองที่ยอดสะสมของผู้ติดเชื้อนั้นใกล้หลัก สองพัน เข้าไปเต็มที
ซึ่งจากการศึกษาวิจัยขององค์การอนามัยโลกพบว่า
ผู้ป่วยที่ติดจากการแพร่เชื้อทางการสัมผัสมีมากกว่าผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อทางอากาศ
หากมีผู้ติดเชื้อไอออกมา ไวรัสในละอองฝอยมันสามารถลอยฟุ้งอยู่ในอากาศที่นิ่งสนิทได้หลายชั่วโมง
และหากอากาศมีการเคลื่อนไหวละอองฝอยจะพัดไปตกลงบนพื้นผิวต่างๆ
ซึ่งหากพื้นผิวเป็นทองแดง เจ้าไวรัสจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง สี่ ชั่วโมง
พื้นผิวของกระดาษลังอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บนพื้นผิวพลาสติกและสแตนเลสอยู่ได้ สองถึงสาม วัน
และวัสดุผิวเรียบๆ เช่นลูกบิดประตู โต๊ะทำงาน และพื้นผิวแข็งอื่นๆ
มันจะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานกว่านั้น
แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีผลวิจัยออกมาฟันธงว่า
เมื่อผิวของเราไปสัมผัสวัสดุต่างๆ เจ้าไวรัสจะติดอยู่ที่ผิวหนังของเราได้นานเท่าไหร่
แต่กุญแจสำคัญที่ทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อนี้คือ
ต้องหมั่นล้างมือฆ่าเชื้อด้วยสบู่เป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที
และเมื่อคุณจำเป็นต้องออกจากบ้าน สัมผัสสิ่งของสาธารณะที่เสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคที่ไม่รู้ตัว
ด้วยความสะดวกสบายในการพกพา ใช้งานง่าย และฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดี
ประชาชนจึงมีความต้องการผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์จำนวนมาก
ทั้งแอลกอฮอล์รูปแบบสเปรย์และแอลกอฮอล์เจลทำให้สินค้ากลุ่มแอลกอฮอล์ขาดตลาด
อัพราคาขึ้นกว่า สิบ เท่าตัวจากราคาปกติ
นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสบางเจ้า
ไม่ว่าจะเป็นแป้งเปียกใส่สีมาบรรจุ

หรือใช้ผลิตภัณฑ์คล้ายกับน้ำยาเช็ดกระจก
มาจำหน่ายเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์
หากเลือกผิด นอกจากโควิดไม่ตาย
เช่น เป็นของเหลวใส ไม่มีสี ระเหยง่าย และไวไฟเหมือนๆกัน
โดยที่ผู้ซื้อไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้ด้วยตาเปล่า
นิยมใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์
สีทาไม้ น้ำมันเคลือบเงา ดูดซึมได้ทางผิวหนัง ลมหายใจ ทำให้หลอดลมอักเสบ
เยื่อบุตาอักเสบ รวมถึงมีอาการปวดท้อง เวียนหัว คลื่นไส้ อาเจียน และอาจตาบอดได้
ส่วนแอลกอฮอล์ที่กฎหมายอนุญาตให้ใช้สำหรับฆ่าเชื้อได้มี สอง ชนิดด้วยกัน
ยาสำหรับเช็ดทำความสะอาดแผล ฆ่าเชื้อบนผิวหนัง และใช้ในการผลิตเครื่องสำอาง
ชนิดที่ สอง ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นิยมใช้ผสมน้ำ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อฆ่าเชื้อ
เป็นตัวทำละลายสำหรับเคมีซักล้างทำความสะอาดต่างๆ
แล้วอย่างนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าแอลกอฮอล์ที่ใช้หรือเจลแอลกอฮอล์ที่ซื้อมา
สามารถใช้อย่างปลอดภัยได้จริง
เรามีวิธีทดสอบง่ายๆ ที่คุณก็สามารถทำได้
จากภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาฝากกันครับ

ที่ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ภาชนะใสสำหรับผสมน้ำส้มสายชูและด่างทับทิม

ช้อนพลาสติก ขนาดช้อนชาและช้อนโต๊ะ นาฬิกาจับเวลา
วิธีทดสอบแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อปลอม
เริ่มจากเทน้ำส้มสายชูประมาณ สาม มิลลิลิตร หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะลงในภาชนะใส
นำด่างทับทิมหนึ่งเกล็ดใส่ในน้ำส้มสายชูที่เตรียมไว้
คนให้ละลายเข้ากัน จนได้สารละลายสีชมพูบานเย็น
เทแอลกอฮอล์ที่ต้องการทดสอบประมาณ สาม มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ลงบนช้อนพลาสติกสีขาว
เริ่มจับเวลา หลังจากนั้นตวงสารละลายด่างทับทิมที่เตรียมไว้
ผสมลงในแอลกอฮอล์ประมาณ หนึ่ง มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ช้อนชา
คนให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้
จะไม่มีการเปลี่ยนสีในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นาที
จะเปลี่ยนเป็นสีสนิมในเวลา หนึ่ง นาที
สำหรับเจลล้างมือก็สามารถทดสอบในวิธีการเดียวกันได้
หากเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่สามารถใช้ได้
เนื้อเจลเปลี่ยนเป็นสีสนิมอย่างชัดเจนหลังจาก test สิบห้า นาที
ในสถานการณ์เช่นนี้ทุกคนควรช่วยกัน
หมั่นดูแลสุขภาพของตนเอง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล
รวมถึงระมัดระวังเลือกใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้ถูกประเภท
อย่าลืมนำวิธีทดสอบแอลกอฮอล์นี้ไปใช้กันนะครับ